เพื่องดการรวมตัวกันของกลุ่มบุคคลระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แต่วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการคณะกรรมการหนึ่งครับชื่อว่า
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
ที่มีการประชุมขึ้นมาแล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาระหว่างนายศิระเจนจาคะกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆทางการเมืองครับ ท่านประธานวันนี้ท่านประธานมีคำสั่งเรียกหากมีคนติดจากห้องนี้ จะขอให้ประธานรับผิดชอบนะครับครับ

วันนี้ท่านก็เข้ามานะก็รู้รับผิดชอบด้วยกันแล้วกันนะ
ทะลึ่งมานั่งใกล้ๆผมหาเรื่องผมเดี๋ยวมีเรื่อง

ยังไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยผิดกฎหมาย
จะเอา เชื้อมาเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ย
ยังคงเป็นไม้เบื่อไม้เมากันระหว่างนายศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐ
กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

จะขอนั่งใกล้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
นายศิระยอมรับกลางวงประชุม

ร่วมกับพลตรีราชิตอรุณวงศ์

ที่ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อไวรัส
หลังไปร่วมชมมวยวันเดียวกับนายแมททิวดีน

จึงขอเรียกร้องให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
รับผิดชอบในฐานะผู้เรียกมาประชุม
ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ตอบโต้กลับ
ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบคือนายศิระ
ก่อนที่นายศิระได้ขอเดินออกจากห้อง

รับว่ารู้สึกมีอาการผิดปกติ
หน้าแดงวัดไข้แล้วเกือบสามสิบเจ็ดองศา
ทำให้สื่อมวลชนต้องถอยตัวออกห่างทันที
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าความเนี่ยเห็นว่าหน้าแดงเนี่ยคือ
น่าจะมีอาการหรือไม่ก็ยังไม่ทราบเลย
เนี่ยเนี่ยจริงเนี่ยนี่ร้อนจริง

ก่อนที่ภายหลังนายศิระจะออกมายืนยันอีกครั้ง
ว่ารู้ผลตรวจแล้วว่าไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

เครื่องที่แจ้งผลตรวจจากโรงพยาบาล
ตนเองทราบผลภายหลังยืนยันว่าไม่ได้โกหก

ในสังคมออนไลน์ถล่มนายศาสตราศรีปาน
สสเขตสองจังหวัดสงขลาพรรคพลังประชารัฐ

มาแชร์ต่อในเพจเฟซบุ๊คส่วนตัว
แม้เจ้าตัวจะออกมาแถลงข่าวขอโทษสังคมแล้ว
แต่ปรากฏว่ามีประชาชนบางส่วนที่ไม่พอใจ
ทำป้ายสีขาวดำพร้อมข้อความตอบโต้
ไปติดตั้งไว้หน้าตึกกลางเมืองหาดใหญ่

นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ยืนยันว่าการประชุมสมัยสามัญของพรรคการเมือง

เพราะต้องเป็นไปตามพรบพรรคการเมือง

เพื่อรายงานต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ให้ทราบภายในเดือนเมษายนของทุกปี
หลังก่อนหน้านี้มีบางพรรคการเมือง

เพราะป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า
ด้านพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ
เพื่อให้ฝ่ายค้านและสวได้เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็น
ช่วยหาทางออกในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
เพราะที่ผ่านมาปรากฏเป็นข่าวว่า
มีการใช้ภาษีของประชาชนใช้ในการหาผลประโยชน์
โดยเฉพาะในการกักตุนหน้ากากอนามัย

อย่ามองว่าฝ่ายค้านหรือประชาชนเป็นฝ่ายตรงข้าม
รัฐบาลต้องกล้าเปิดรับฟัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน